ท่านผู้ชมครับเมื่อสองวันก่อนที่มีคดีที่หนุ่มเร่ร่อนคนหนึ่งนะครับ
ถูกแทงจนเสียชีวิตที่ชายทะเลเป็นชายหาดแม่รำพึงที่จังหวัดระยองเนี่ย
ตกลงจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว นะ ค่ะ
ก็อ้างว่าชายเร่ร่อนคนนี้จะมาทำร้ายเขาก่อน
แต่พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเพื่อนด้วยเลย
เพื่อนที่มาด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเนี่ยบอกว่าไม่ใช่คือจะโชว์เก่า

ชายเร่ร่อนคนนี้ถูกแทงเข้าที่หน้าอกเลยนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่ลานหินขาวริมหาดแม่รำพึงก้นอ่าวตะมนตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสามของวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจทราบเบาะแสคนร้ายว่าเป็นวัยรุ่นที่มาสังสรรค์อยู่แถวชายหาดนี่แหละ
พอก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
วันนี้สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับตำรวจสพเพเจ้าของพื้นที่
ไปจับได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ชื่อว่านายชนะภัยทวีสัตว์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วเมื่อช่วงบ่ายก็นำตัวนายชนะภัยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะอ่า
ทำแผนเสร็จก็พาไปขอเข้ามาศพนะฮะในจุดที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โห ผู้คนแถวนั้นรู้ข่าวมาดูกันเต็มฮะ
วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับเหตุการณ์ก็อยู่แถวแถวเนี้ยฮะ
ถ้าเป็นช่วงกลางวันจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเนินหินแบบนี้
อยู่แถวแถวชายหาดนะครับ เป็นสวนหย่อมลานหินขาวหาดแม่รำพึง
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนผู้คนไม่ค่อยพลุกพ่านฮะ
ชายหาดแถวนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาหน่อย
อยู่ติดชายทะเล ในจุดที่เกิดเหตุยังมีคราบเลือดของชายเร่ร่อน
ที่ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ที่เนินย่าในสวนหย่อมนะครับ
จากการสอบถามตำรวจแล้วก็ผู้คนในพื้นที่เนี่ย
ถ้าเราจะดูเหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไง

ในคืนวันนั้นกับพวกประมาณ สิบถึงสิบสาม คน
ขับรถยนต์มาจอดที่สวนหย่อมแล้วก็นั่งกินเหล้ากันที่สาราในพื้นที่สวนหย่อมนะฮะ
คนเร่ร่อนเขาก็อยู่ของเขาแถวนี้นี่แหละเขาชื่อในเปียนะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนของในจ๊ะก็ทยอยกันกลับ
เหลืออยู่หกคนนะฮะจากมากันประมาณสิบถึงสิบสามคน
ช่วงนั้นนายจ๊ะเข้าไปแห่ในเปีย เห็นว่าเป็นคนเร่ร่อนไง
แกล้งเขาไปแห่เขาก่อนที่นายจ๊ะกับเพื่อนที่เหลือ
จะชวนกันกลับบ้านนะอาจจะกลับแล้วแต่จู่นี่เพื่อนบอกเลยนะ
จ๊ะเนี่ยวิ่งไปหาในเปียที่ยืนอยู่แล้วใช้มีดแทงเข้าไปที่
ชายโครงด้านซ้ายในเปียหนึ่งครั้งค่ะนะครับจนเขาล้มลงแล้วก็ขึ้นรถ
กับเพื่อนไปอย่างนั้นเลยไปเฉยเลยทิ้งเขาไว้เลยนะครับ
เพื่อนอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะวิ่งไปขึ้นรถเนี่ย
เขาเห็นแล้วว่าถูกแทงก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
กู้ภัยบอกว่ามีคนถูกแทงยังไงมาดูด้วยนะครับ ปรากฏว่าเขาก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
ซึ่ง คือเขาไม่ได้มารังแก่ไม่ได้มาเกเร อยู่ดีก็ไปแห่เขาแล้วก็ไปแทงเขาเลย
ทีนี้ค่ะทางด้านของคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนของในจ๊ะคนก่อเหตุ
นะคะก็คุยกันทางมือถือที่ชื่อว่าในต้อม ในต้อมเนี่ยให้ข้อมูลว่าเคยไปกินเหล้าที่สวนหย่อมนี้
แล้วก็เคยให้ของกินในเปียเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนแต่ในจ๊ะไม่เคยเห็นในเปียมาก่อน
วันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ในจ๊ะเข้าไปแห่ไปหยอกไปล้อในเปีย เพื่อนก็เตือนแล้วว่าอย่าไปแห่ในเปีย
แต่ในจ๊ะเนี่ยไม่ฟังแล้วก็อยู่ดีก็แทงในเปียเลยอะปกติแล้วในจ๊ะก็เป็นคนก้าวร้าวอยู่แล้วนะคะ
อันนี้เพื่อนยืนยันเลยว่าในจ๊ะก้าวร้าวไม่ค่อยเชื่อฟังคนอื่น
ส่วนแม่ค้าในพื้นที่ค่ะนางสาวสุพัชราการรินก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าเห็นในเปียอยู่ในพื้นที่ตรงนี้สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เปียเป็นคนบ้าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใคร
ในเปียอยากได้ของกินก็จะไปขอจากชาวบ้านไปขอจากนักท่องเที่ยวพอได้แล้วก็จบอะก็ไม่ได้ไปวุ่นวายไปหาเรื่องอะไรใคร
คืนเกิดเหตุเนี่ยค่ะเธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องบอกว่าอย่าทำอย่าทำ ก็คิดว่าเป็นการหยอกล้อของนักท่องเที่ยว
แล้วก็เห็นว่ามีรถกระบะขับมาจอด ในจ้าเนี่ยรีบขึ้นรถ รถกระบะก็ขับออกไปแบบเร็วมากอะค่ะ
มีผู้ชายสองคน วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มารู้ว่าอ้าวในเปียถูกแทงเสียชีวิตไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุจิตใจทำด้วยอะไร
ฆ่าได้แม้กระทั่งคนเร่ร่อน แล้วก็ถ้าเกิดไปนั่งดื่มเหล้ากันจริงอะนะทำไมต้องพกมีดกันไปด้วย
คนบ้าแต่เขาเป็นคนดีไม่เคยก่อเหตุอะไรกับใครเขาจะกินอยู่ตรงมุมของเขาอยู่ตรงมุมของเขา
แต่ถ้าเกิดมีคนเดินมาใช่ไหมคะเหมือนมีของกินอย่างเงี้เขาหิวเขาก็จะขอพอให้แล้วเขาก็จะไปนั่งกินตรงมุมของเขา
คือวันนั้นมันฝนตกพวกโอก็คิดว่าเออมันเป็นเขาเล่นน้ำฝนกันหรือเปล่า
แต่ได้ยินเสียงผู้หญิงว่าย่าอะไรประมาณนี้ได้ยินอยู่ย่าทำอะไรประมาณเนี้ยได้ยินแต่นึกว่าเหมือนกับผู้ชายไปเล่นกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อาจจะไปเล่นนมเล่นอะไรเขาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เราก็เลยเออไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนี้มันมีวัยรุ่นเปิดเพลงเสียงดังแล้วเล่นกันอย่างเงี้ยตลอดไง
พอสักพักก็ได้ยินเสียงรถอะ แบบ รถ เหมือนกับดีแม็กอะไรอย่างเงี้ยมันออกไปแบบ เสียงดังอะ มีมีมีรถมาจอดตรงนี้แล้วกระชากผู้ชายคนที่ถอดเสื้อออกไป ไม่แล้วที่เราไปเห็นภาพ ก็แทงหน้าอกอะ สาม สามแผลเหมือนกับ โอคิดว่าใช้ขวดอะ ใช้ขวดแทงนะโอไม่คิดว่าใช้มีดนะ ใช้ขวดหรือเปล่าเพราะมัน กี่แผล

ร่อนแถวนั้นนะฮะ ก็แสดงว่าเขาก็อยู่กันหลายคนนั่นแหละนะครับ ค่ะ
มีคนที่ให้ข้อมูลบอกว่าเขาก็อาศัยอยู่ที่สวนหย่อมแถวนี้มา สี่ห้า เดือนแล้ว
มาจากมหาสรคาม แล้วมาได้ภรรยาอยู่ที่จันทบุรีนะครับ
มาทำงานก่อสร้างประสบอุบัติเหตุทำให้ตาบอดไปข้างหนึ่ง
ภรรยาก็เลยไปมีสามีใหม่ นะฮะเขาก็เลยมาอยู่แถวนี้นะครับ ค่ะ
อาศัยอยู่ที่นี่ไม่มีงานทำขอเงินขอของกินจากชาวบ้าน
ปกติจะนอนอยู่ที่สาราในสวนหย่อมแต่ไม่เคยพูดคุยกับในเปียที่เสียชีวิต
เวลามีนักท่องเที่ยวมากินเหล้าในสาราหรือสวนหย่อมเนี่ย
เขาจะไปหาที่หลบซ่อนอันนี้หมายถึงคนที่ให้ข้อมูลนะ
เพราะเขากลัวจะถูกทำร้ายถูกรังแก่นะครับเพราะเวลาที่นักท่องเที่ยวเมาเนี่ย
ก็ชอบมาทำร้ายร่างกายคนเร่ร่อนแถวนี้นะครับแต่กับในเปียที่เสียชีวิตนี่แหละ
เป็นเรื่องที่หนักที่สุดก่อนหน้านี้ถูกรังแก่กันเนี่ยมี
แต่ไม่เคยถูกทำร้ายถึงขั้นเสียชีวิตพอรู้ข่าวของในเปีย
เพื่อนคนเร่ร่อนด้วยกันก็ทำให้เขากลัวมาก
แข่งกันอย่างเงี้ยแต่ผมต้องหลบออกหนี ทำไมเราถึงต้องหลบออกหนีครับคุณพี่ ก็กลัวลูกหลงเขา กลัวลูกหลง คำคำว่า ถ้าเขาเขาเมาจัดบางทีเขามาหาเรื่องเราก็ได้
ผมโดนมาสองครั้งแล้ว ยังไงคุณพี่ลองเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ ผมโดนตีอยู่ที่
ลานี่ แล้วเจ้าที่ส่งผมเข้าโรงพยาบาล ครับ

ใครที่มาตีมาแทงเราครับ แต่ เพราะว่าผม มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าผมถ้าตอนกลางวันผมยังพอเห็นถ้าตอนกลางคืนเนี่ย ผมไม่เห็นอะไร
คือบางทีคนมากินเหล้าเมายา
เห็นว่าเขาสู้ไม่ได้เขาทำอะไรกลับไม่ได้
ก็ตรงกับที่มูลนิธิกระจกเงาเคยบอก
ว่าคนเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านเนี่ยบางทีไม่ใช่ว่าเขาไม่มีที่จะอยู่นะ
แต่เขาเลือกที่เขาจะไม่กลับบ้าน
แล้วมันก็จะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนคดีของในเปียที่ถูกแทงจนเสียชีวิต
ผู้ต้องหาคือนายชนะภัยนะฮะถูกแจ้งสองข้อหานะครับ
ตำรวจตั้งข้อหาไว้แล้วคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธนะฮะตอนนี้ก็ดำเนินคดี
ตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ